คุณผู้ชมเรื่องของการจมน้ำเสียชีวิต
ใครบอกว่าเด็กเนี่ยมีความเสี่ยงมาก
ไม่น่าจะใช่แล้วเพราะข่าวนี้ค่ะ
ผู้หญิงวัยสี่สิบเก้าปีค่ะ จมน้ำเสียชีวิต
เล่นน้ำกับเพื่อนคลายร้อนที่คลองส่งน้ำชนรับประทาน
ปรากฏว่าจมน้ำหายไปเพื่อนเนี่ยโอ๊ยเห็นว่าเอ๊ะหายไปนาน
ทำไมไม่ขึ้นมาสักทีก็เลยโทรแจ้งค่ะ
โทรแจ้งให้เจ้าหน้าที่มาดูหน่อยสุดท้ายค่ะกู้ภัยมาเสร็จปุ๊บ
ต้องช่วยกันงมหากลับขึ้นมาเป็นร่างค่ะ
แต่เป็นร่างที่ไร้วิญญาณตายค่ะเสียชีวิตค่ะ
คนที่เสียชีวิตก็คือนางจันทราบุญสมยาอายุสี่สิบเก้าปีนะคะ
เป็นชาวบ้านบ้านข้าวหลามคือพลเมืองดีเนี่ยให้การบอกว่า
ก่อนหน้านี้เห็นคุณจันทราผู้ตายลงเล่นน้ำบริเวณประตูกั้นน้ำ
คลองส่งน้ำแห่งเนี้ยก็คือคลองส่งน้ำชนและประธาน
บ้านข้าวหลามตำบลกรรมรสัยจังหวัดกาลสิน
เล่นกับเพื่อนสักประมาณสี่ห้าคนเพื่อคลายร้อนค่ะ
จากนั้นผู้ตายเนี่ยก็กระโดดลงน้ำแล้วไม่เห็นโผล่ขึ้นมาอีกเลย
เพื่อนบ้านที่มาด้วยก็เลยช่วยกันลงไปในน้ำ
ช่วยกันไปควานหาไปค้นหาแต่ก็ไม่พบ
เนื่องจากว่าน้ำเนี่ยมันก็มีความลึกระดับหนึ่ง
กระแสน้ำก็ไหลแรงด้วยก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยกันมาค้นหางมหาร่างสุดท้ายก็มาพบว่ากลายเป็นศพ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายเนี่ยนี่ไง
ผู้ตายว่ายน้ำไม่เป็นอายุสี่สิบเก้าปี
อย่าชะล่าใจนะคะไม่ใช่คิดว่าเด็กอายุเจ็ดแปดขวบเนี่ย
แล้วจะไปจมน้ำเสียชีวิตแบบนี้ได้อย่างเดียวนะ
คนอายุค่อนคนแล้วนะสี่สิบเก้าปีว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
ประกอบกับว่าน้ำมีความลึกแล้วก็ไหลเที่ยวก็เลยทำให้จมน้ำ
เสียชีวิตจุดที่เจ้าหน้าที่ไปงมหาร่างเจอเนี่ย
ห่างจากจุดที่เขากระโดดลงไปสักประมาณสี่สิบเมตร
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็นำเสนอข่าวนี้ไว้
ให้เป็นอุทาหรณ์กันนะคะ เตือนใจเดี๋ยวหน้าร้อนจะมาแล้วนะ
หลายคนจะไปเล่นน้ำแต่ว่าระมัดระวังกันนะคะ